คุณผู้ชมครับวันนี้แกรนด์สปอร์ตนั้นเปิดตัวชุดที่จะใช้แข่งขันของทีมชาติไทยนะครับ
ในศึกที่ฟุตบอลทีมชาติไทยจะพบกับซาอุดิอาระเบีย หนึ่ง กันยายนนี้ครับ
มาในคอนเซปต์ชุดที่ทุกคนรอคอย
เราทุกคนรอคอยที่จะส่งแรงเชียร์และก็แรงใจให้กับนักฟุตบอลทีมชาติไทยมาโดยตลอด
ชุดนี้สวยงามขนาดไหน เราจะลากันไปด้วยคลิปเปิดตัวชุดกีฬาชุดนี้ครับ
พรุ่งนี้กลับมาติดตามไทยรัฐเจาะประเด็นได้ใหม่สำหรับค่ำคืนนี้

โดยรัฐเจาะประเด็นได้ใหม่สำหรับค่ำคืนนี้ครับ
สวัสดีครับ